มาดูที่เรื่องความมั่นคงด้านพลังงานกันหน่อยนะครับ
การไฟฟ้านครหลวงเปิดตัวระบบการจัดการโครงข่ายไฟฟ้ามหานคร
เพื่อเชื่อมโยงแล้วก็การบริหารจัดการการใช้ไฟที่ผลิตในหลากหลายรูปแบบ
ให้เหมาะสมกับเมืองใหญ่นำไปสู่การเป็นมหานครอาเซียน

การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟนเปิดตัว The Med
โดยจะนำเอาโครงการที่มีอยู่เดิม
อย่างเช่นเครื่องอัดประจุ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า โอกาสที่สอง
ระบบแผงโซล่าเซลล์และเทคโนโลยีอื่น

รวมกันให้เป็นโครงการขนาดใหญ่
เพื่อบริหารจัดการการใช้พลังงานในพื้นที่เมืองหลวง

และเก็บสถิติการใช้ไฟฟ้ามาวิเคราะห์
เพื่อสะดวกต่อการบริหารจัดการพลังงาน
สอดรับกับสถาปัตยกรรมของอาคารในเขตเมือง
สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่ให้บริการรถยนต์ไฟฟ้าได้ทุกแบรนด์
พัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า
สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับว่าประชาชนจะต้องรับรู้ได้ว่า
ในพื้นที่บริเวณนี้ smart อย่างไร
ไม่ใช่ไม่ใช่เพียงแค่ เราสามารถที่จะรู้พลังงานว่าแต่ละอาคารใช้เท่าไหร่
เราต้องสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของประชาชนได้ ครับ
ซึ่งก็จะมีทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์
จะเป็นดิจิทัลทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเดินทาง ไฟฟ้าแสงสว่าง นะครับ

ควบคุมระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัชริยะ

เพื่อให้พื้นที่เมืองหลวงเป็นมหานครที่สมาร์ท
พร้อมเดินหน้าโครงการนำสายไฟฟ้าลงดิน
ขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเป็นมหานครแห่งอาเซียน
ข่าวเทราะทีวี รายงาน